มาดูนักร้องสาวเสียงหล่อหน้าใสกันบ้างดีกว่านะคะ
ปล่อยซิงเกิลมาล่าสุดบอกเลยว่าโอ้โหกรี๊ดกันทั่วบ้านทั่วเมือง

น้องแบมแบมนีวิรินนั่นเองนะคะ
แล้วเนี่ยเขาปล่อยเพลงมาใหม่นะชื่อเพลงว่ารักเธอเท่าที่เธอไม่รักค่ะ
ก็เป็นเพลงที่พูดถึงเรื่องความรักในทุกแง่มุมนะฮะ
สุขสมหวังแล้วก็ไม่สมหวังค่ะ
ซึ่งแบมแบมเองก็อยากฝากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนผลงาน
เปลี่ยนลุคเป็นผู้หญิงสวยด้วยไม่เชื่อไปฟังเธอนะคะ
รักเธอเท่าที่เธอไม่รักรู้สึกเท่าที่เธอไม่รู้สึกแค่ไม่เคยได้พูดออกไป น่ารักอะไม่ไหวแล้ว ค่ะ
ก็ขอเอาซิงเกิ้ลใหม่มาฝากแฟนเพลงบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ค่ะก็เป็นสไตล์ป๊อปที่มีความเป็นแบบดิสโก้เบาสนุกสนานเข้มข้นจัดจ้านนะคะ
ขยับชวนเต้นไม่เชื่อเอาไปฟัง
สบตาคู่นั้นคอยห้ามใจฉันเหมือนกันไม่ให้เพ้อ บอกเลยว่าคุ้ม ไม่เร่งไม่รีบเท่าไรรอก่อนได้ไหม โอ้โหอยากกินข้าวเที่ยงแล้วอยากไปปาร์ตี้เลยอะ